เหตุการณ์นี้ค่ะเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะประมาณตีสอง
ตำรวจสพเมืองเชียงใหม่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกแทง
อาการสาหัสนะคะครับคนที่ถูกแทงเนี่ยเป็นผู้ชายชาวไทยใหญ่
อายุสักประมาณยี่สิบห้าปีอืมคือคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์
เขาบอกว่าเขาเป็นพี่ชายของคนเจ็บเขาบอกว่ามีคนงานอีกคนนึง
เป็นชาวไทยใหญ่เหมือนกันมาคุยกับเขามายืมเงินเขาร้อยหนึ่ง
เขาก็ให้ไปแล้วก็ถามคนเจ็บว่าทำงานที่ไหน คนเจ็บก็ตอบ
แต่ตอบช้า ตอบช้าก็เลยโมโหที่เขาตอบช้า เอามีดแทงเขาจนเขาสาหัสนะคะ อืม ครับ
แต่สุดท้ายคนก่อเหตุไปมอบตัวเขาให้ข้อมูลอีกแบบนึงนะ
เดี๋ยวลองมาดูนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตรงข้ามร้านพิทักษ์การพิมพ์
ถนนสุริยวงศ์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ตำรวจกับกู้ภัยก็ไปช่วยเหลือผู้ชายคนนี้ค่ะนี่กำลังช่วยอยู่เลยนะคะ
ที่ต้องเป็นภาพขาวดำบางส่วนเพราะว่าเลือดเขาออกเยอะมากค่ะ
ชื่อว่าในนี่ไม่มีนามสกุลนะคะอายุยี่สิบห้าปีเป็นชาวไทยใหญ่
ถูกทำร้ายร่างกายถูกแทงที่คอแล้วก็ถูกแทงที่เอวด้านซ้าย
เสียเลือดเยอะค่ะเลือดเยอะเลยก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
พี่ชายของคนเจ็บชื่อว่านายปันเมืองอายุสามสิบสามปี
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะเขากับคนเจ็บก็ยืนอยู่ด้วยกันนี่แหละ
ยืนคุยกันอยู่ อยู่ดีดีมีในสามเป็นชาวไทยใหญ่นะคะ
ทำงานเป็นลูกจ้างร้านขายผ้าร้านเดียวกับเขานี่แหละ
เดินมาหาแล้วก็มาคุยด้วยมาขอยืมเงินร้อยหนึ่ง
นายปันเมืองบอกว่าตัวเองก็ให้ไปนะคะ
สักพักนึง ในสามที่มายืมเงินในปันเมืองอะ
ก็ถามในหนี้คนเจ็บอะค่ะว่าทำงานอะไร
ในนี่ก็ตอบนะตอบว่าทำงานแถวนี้แหละ
แต่ตอบช้า ตอบช้ากำลังแบบก็ทิ้งระยะเวลาการตอบนิดนึง อ๋อตอบช้า
ในสามคาดว่าคงไม่พอใจที่ตอบช้าหรืออะไรก็ไม่รู้ว่าต่อยเขาเลยอะ
แล้วก็ไม่ได้ต่อยอย่างเดียวนะคะในสามมีมีดด้วยค่ะ
เอามีดแทงในนี่ค่ะแทงคอแทงเอวด้านซ้ายอะ
เขาบาดเจ็บสาหัสล้มลงไปกองกับพื้นเลือดพุ่งเลยนะคะ
ในสามพอก่อเหตุเสร็จก็วิ่งหลบหนีไป
แล้วน้องผมมารอผมว่าจะพลิกพลิกบ้านด้วยกันไอ้สามนี่คือ ครับ อ๋อไอ้สามนั่นมา
ครับมายืมตังค์ผม เท่าไหร่ยืมเท่าไหร่
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาในสามหรือในสรรนะคะคนที่ก่อเหตุนะคะ
ก็ไปมอบตัวที่สพเมืองเชียงใหม่แต่เขาบอกอีกมุมหนึ่งเลย
เขาบอกว่าโอ๊ยไม่ใช่เพราะตอบช้าแล้วเขาโมโหไปต่อยไปแทงหรอก
สาเหตุที่เขาไปแทงก็เพราะว่าคนเจ็บไปหาเรื่องเขา

เขาอ้างว่าเขาทำไปเพื่อป้องกันตัว
แต่ว่านายปันเมืองพี่ชายคนเจ็บที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่ามันไม่ใช่อะ
ทีนี้ก็ต้องไปว่ากันตามหลักฐานนะคะ

ก็เอามีดไปโยนทิ้งแม่น้ำปิงไปแล้ว
ผมว่าไอ้ทำงานที่ไหนกันอ๋อ
แล้วมันว่าที่นี่อ๋อครับผมถามมันแล้วมันว่าผมหาเรื่องมันแค่นี้แหละครับ

ว่าผมหาเรื่องมันมันจะมาตีผมด้วยมันว่าถามทำไมที่อยู่ที่ทำงานของมัน
ผมว่าผมแค่ถามแต่ว่าผมขอโทษมันไป
ถ้ารู้ว่าจะโกรธขนาดนี้ผมไม่ถามหรอกครับ
มันจะมาตีผมครับแล้วก็คนหนึ่งดึงมันไว้นะครับดึงมันไว้
แล้วมันด่าผมมันว่าจะเอาหมู่หรือว่าจะเอาเดี่ยว
ผมว่าผมไม่ต้องการจะมีเรื่องผมว่า
ข้อหาพกอาวุธและพาอาวุธเป็นมีดนะคะไปในที่สาธารณะ
และข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอคนเจ็บให้อาการดีขึ้นก่อน
แล้วก็ต้องมีการสอบปากคำคนเจ็บเพิ่มเติม
ตกลงแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่ ครับ